คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหนึ่งเรื่องที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโจรใจบาปไปขโมยควักดวงตาของรูปหล่อหลวงปู่เหล็ง
เป็นเกจิดังแห่งท่าฉลอมตาท่านก็โบ๋ไป
ทีนี้กรรมการวัดก็เลยทำดวงตาขึ้นมาใหม่
มีทำพิธีเบิกเนธเอาดวงตาใส่กลับเข้าไป
เหมือนเป็นวิญญาณของท่านนะครับ
ไปเข้าสิงกรรมการวัดแล้วพูดขึ้นมาบอกว่า
ตากูไม่ใช่แบบนี้เอาอะไรมาใส่ให้กู

ค่ะ พวกมึงทุกคน รู้อยู่แก่ใจ นะ รู้อยู่แก่ใจว่ามึงทำอะไรกันไว้ นะอย่าให้กูพูดถ้ากูพูดไปแล้วมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยทุกคนเนี่ย นะดวงตากูไม่ใช่อย่างนี้ นะดวงตากูอย่างอื่น แต่พวกมึงเอาดวงตาอะไรมาใส่ให้กู เนี่ยฮะ
มึงรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรกันไว้

คนที่ที่พูดนี่นี่มีเนี่ย
คือนายอำนาจหอมทองอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นกรรมการและโฆษกวัดสุวรรณรัตนามรามจังหวัดสมุทรสาคร
เอะอะโวยวายพูดจานน้ำเสียงแบบกริ้วโกรธนะฮะคล้ายกับ
คล้ายกับถูกดวงวิญญาณของหลวงปู่เหล็งเข้าสิ่งร่าง
บอกถึงความไม่พอใจที่เอาดวงตาคู่ใหม่ไปใส่ให้
เอาอะไรมาใส่ให้กูไม่ใช่ไม่ใช่ดวงตาคู่นี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพิธีเบิกเนธหลวงปู่เหล็ง
โดยทางวัดนำดวงตาคู่ใหม่ไปใส่แทนดวงตาคู่เก่าที่ถูกขโมยนั้นควักออกไป
แล้วดวงตาหลวงปู่นั้นเนี่ยปรากฏว่าขนาดของนินเนี่ย
คือดวงตาอันเดิมเนี่ยเป็นนินแท้ใส่ไว้มีการทำพิธี
แต่ว่านินที่เอาไปใส่อันใหม่เป็นดวงตาใหม่เนี่ยมันใหญ่เกินไป
เพราะตอนที่มาเนี่ยนะตอนที่มาวัดดวงตาอันใหม่เนี่ยเหมือนวัดแค่ความกว้างกับความยาว

เมื่อกี้เห็นตอนที่เขาทดลองใส่เข้าไปใส่ไม่ได้นะ
ใช่ คือคนวัดแค่วัดแค่ดวงตากว้างยาวเท่าไหร่ ยัดเข้าแล้ว
แต่ไม่ได้วัดเข้าไปข้างในว่ามันลึกเท่าไหร่ก็เลยใส่ไม่ได้
ทำให้ไม่พอดีกับเบ้าตาของรูปหล่อของหลวงปู่เหล็ง
พอติดเข้าไปลักษณะเหมือนเป็นคนตามันโปนออกมา
ไม่พอดีน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็ปิดไม่สนิท
ก็ทำให้หลุดออกมาแล้วกระเด็นหายไปในวิหาร
คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนกระเด็นเนี่ยเห็นนะว่ากระเด็น
แต่พอจังหวัดที่จะหาเนี่ยหากันทั้งวัดหาไม่เจอ
ทั้งพระทั้งลูกศิษย์ช่วยกันหาหายังไงก็หาไม่พบ

ถูกต้องคือจังหวะที่กระเด็นเห็นแต่พอหล่นไปหาไม่เจอ
ทีนี้นายอำนาจที่เป็นกรรมการและโฆษกวัดเนี่ย
ในขณะนั้นหลายคนเชื่อว่าถูกหลวงปู่เหล็งเข้าสิ่งร่าง
พูดขึ้นมาไม่ต้องหาให้หาอย่างไรก็หาไม่เจอเพราะกูไม่เอา
กูไม่อยากได้ จะเอาอะไรมาใส่ก็ได้แต่ขอให้ทำเหมือนเดิม
พูดอย่างนี้ขึ้นมานะฮะอีกทั้งยังกล่าวถึงเหตุการณ์ในอดีต
โดยให้ไปถามบุคคลเก่าแก่ว่าดั้งเดิมนั้นเนี่ยสืบทอดทำกันมาแบบไหน
เมื่อสิ้นคำสั่งสุดท้ายนายอำนาจก็ล้มลงตรงหน้ารูปหลอกของหลวงปู่เหล็งเลย
เดี๋ยวจะมีจังหวะที่เขาล้มลงไปคือเหมือนแบบ ออกไปแล้วอะฮะเออ
แล้วก็กลับมาเป็นนายอำนาจคนเดิมนะฮะทางลูกศิษย์ก็ช่วยกันประคองแล้วก็ไปประถมพยาบาล
นายอำนาจมีสติกลับคืนมาเมื่อรู้ว่าหลวงปู่เหล็งมาประทับร่างก็ถึงกับน้ำตาไหลเลย
นะฮะแล้วก็เข้าไปก้มกราบรูปหล่อของหลวงปู่เหล็งนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพิธีกรรมในการเบิกเนธครั้งนี้เป็นการสร้างความศรัทธาให้กับชาวบ้านมาก
เพราะว่าคือเหตุการณ์นี้พิธีนี้ชาวบ้านไปดูเยอะนะฮะ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของโจรใจบาปนะฮะ
ทำให้หลวงปู่เหล็งท่านต้องกริ้วโกรธนะฮะแต่ถ้า ท่านมีอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้เนาะ
ผมเชื่อว่าโจรคนนั้นจะอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวจะเอามาคืนเอง เอาดวงตาท่านไป นะฮะ เอาไป ค่ะ